ทีนี้มาดูภาพภาพหนึ่งค่ะคุณซายเจริญบูระเนี่ย
มีการแชร์ภาพรถแท็กซี่
แล้วรอบรถแท็กซี่กระดาษแบบนี้
แปะเองใช่ไหม แปะเองค่ะ
เจ้าของ รถแท็กซี่ แปะเองนักเลงพอเดี๋ยวเราอ่านให้ฟังบางส่วน แปะเองนักเลงพอ
เอาเฉพาะที่อ่านออกอากาศได้เท่านั้น

เขาแสดงความอัดอั้นในใจอัดอั้นตันใจ

นะจ๊ะนี่เป็นวลีเด็ดของลุง ตู่ นะคะ อ๋อ อ่า เหน็บหน่อย
ไม่ต้องมาแจกหรอกแต่ช่วยใส่หัวออกไป
เบื่อพวกโลกสวยจะตายกันหมดแล้วยังไม่รู้ตัวอีกนะจ๊ะนะจ๊ะ
แก้ไขอะไรไม่ได้ก็ใส่หัวออกไปเจ็บจนตายพอยังพี่น้องคนไทยทั้งหลาย
ผู้นำไม่ฉลาดเราจะตายกันหมดนะจ๊ะนะจ๊ะ
แล้วก็มาแปะรอบรถที่คุณซายเจริญปุระเนี่ย แชร์ออกมา
เขียนข้อความแคปชั่นบอกว่าเจอรถแท็กซี่ติดไฟแดงอยู่ข้างหน้าแยกพรานนก
ระบายความอัดอั้นตันใจไว้รอบคันถ้าคิดว่าบ้านเมืองปกติดี
ให้ออกมาที่ท้องถนนจะพบคนบาดเจ็บบอบช้ำในทุกชุมชน
นี่คือเสียงสะท้อนอีกหนึ่งเสียงนะคะสำหรับพี่พี่แท็กซี่ อืม
ตอนนี้เนี่ยแทบจะไม่มีผู้โดยสารเลยนะวันก่อนก็ขึ้นรถแท็กซี่
พี่ก็บอกว่าเมื่อก่อนจากวันละเจ็ดร้อยก็ดีมากแล้วนะ อืม
วันที่ขึ้นเนี่ยคือเป็นคนแรกที่ขึ้นตอนนั้นบ่ายสามแล้ว
เป็นคนแรกที่ใช้บริการรถคันนั้น คนแรกเหรอผู้โดยสารคนแรกของพี่เขาเหรอ
อืมอะเรื่องนี้เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบด้วย
อยากจะหาตัวพี่แท็กซี่ให้เจอด้วยว่าพี่เขา ทำจริงติดจริงอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ ค่ะ